นี่ก็เป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน

แต่เพื่อลูกเนี่ยครอบครัวนี้น่ารักเสมอนะคะ
วันคล้ายวันเกิดน้องแม็กเวลคุณอันนี้คือจัดก่อน
วันเกิดน้องจริงเนี่ยวันที่สิบสี่
นี่เขามาในธีมไดโนเสาร์คุณนี่
เอาใจพี่ป้าน้าอากันไปเลยนะคะ
สำหรับความทุ่มเทของคุณพ่อยังหนุ่มไม้พี่รัฐค่ะ
ลงทุนแปลงกลายเป็นแปลงกายเป็นเจ้าไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะคะ
ไปทำเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดลูกนี่แหละ
น้องแม็กเวลส์ค่ะตรงกับวันที่สิบสี่กรกฎาคม
ตัวการ์ตูนที่น้องแม็กเวลชอบมากค่ะ
งานนี้ไม่ได้แค่พ่อไม้แปลงร่างคนเดียวนะจ๊ะ
คุณแม่ซาร่าก็เอากับเขาด้วยเหมือนกัน

แต่งตัวเป็นไดโนเสาร์สีชมพูหวานแหววเลยนะคะ
แล้วก็ช่วยกันเดินหอบเค้กก้อนโตมาเอาใจลูกชายตัวแสบด้วย
ถือว่าเป็นปีแรกนะคุณที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกเนี่ย
อยู่ร่วมกันในโมเมนต์แห่งความประทับใจนี้แบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียว
และที่สำคัญค่ะก็คือแอบเห็นนะ
อันนี้คือคุณแม่ของคุณไม้ใช่ไหมหรือว่าคุณย่าของน้องแม็กเวล
มาช่วยแต่งตัวคุณไม้ก่อนที่จะเป็นไดโนเสาร์เนี่ย
เขาก็ใส่เป็นมนุษย์หินฟินสโตนไปก่อน
แล้วก็ไปใส่ชุดไดโนเสาร์ร้อนก็ร้อนแต่ก็อดทนเพื่อลูก
แถมอีกอย่างนะเห็นเด็กเห็นเป็นไดโนเสาร์เดินมาเด็กก็ลุมทำร้ายกันชุดใหญ่เลยจ้า
เอาเป็นว่าเห็นแบบนี้เขาบอกว่าปิดตำนานแม่ไม่ปลื้มได้อยู่เหมือนกันนะคุณ
ก็จะเห็นว่าคุณแม่มีการถ่ายภาพให้ด้วย
สำหรับซาร่าแล้วก็คุณไม้ยืนอยู่กับเค้กใช่ไหม
คุณแม่บอกว่าอ้าวเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปให้

ตำนานแม่ไม่ปลื้มนะบ้านนี้เขาก็ยังโอเคกันอยู่นะจ๊ะ

ใช่คือจริงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันไป
แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
มันยังคงอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดูอบอุ่นนะ

ลืมไปที่คุณนั่นแหละพูดขึ้นมา